คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ถูกพูดถึงเยอะมาก
เราตรวจสอบให้นะคะเพราะว่ามีภาพภาพหนึ่งถูกแชร์เอาไว้ในโลกออนไลน์
เป็นภาพคนนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็นั่งกันอยู่ในห้องประชุมก็ไม่ได้กว้างมาก
แล้วก็มีพระด้วยมีสุนัขด้วยแล้วเขาก็จุดเตาอ้างโล่
แล้วก็มีควันออกมาควันขาวเต็มห้องเลย
แล้วก็นั่งดมควันกันอยู่แบบนั้นคือคนเห็นภาพแบบเตาอ้างโล่มีควัน
มันก็จะนึกถึงเรื่องไม่ค่อยดีแบบเหมือนกับเอ๊ะฆ่าตัวตายอะไรหรือเปล่า
ออกมามันก็จะมีมิติแบบนั้นแต่ในโพสต์นี้เขาบอกว่ามันเป็นการรักษาไวรัสแบบโบราณ
แล้วดูควันเต็มห้องเลยมีพระด้วยนะคะแล้วเขาก็นั่งกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ดมควันที่แบบจากเตาอะ ไม่แต่ยังไงสักการการสูดดมควันจากการเผาไหม้อย่างนี้มันก็อันตรายนะ
มันก็ไม่น่าจะดีอยู่แล้วนะคะอันนี้ตามหลักที่เรารู้แบบพื้นฐานเนาะ
ก็ไม่น่าจะดี เราตรวจสอบให้เพราะคนกังวลใจพอเห็นภาพนี้
จริงให้นะคะ ภาพนี้ค่ะสถานที่ก็คือภายในวัดวีรโชธธรรมาราม
เขตอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า ได้พบกับพระภาวนาประชานุกูลท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะ
ก็คือคนที่อยู่ในภาพนี้เลยค่ะ
ในภาพก็จะมีพระอยู่ด้วยรูปหนึ่งก็คือท่านนี่แหละ

ท่านบอกว่าวิธีสูดดมควันเป็นศาสตร์การไล่เชื้อไวรัส
มาจากตำรายาแผนโบราณ
ค้นพบและศึกษาจากหนังสือของหลวงพ่อฤษีลิงดำวัดท่าสุง
วิธีนี้ อ้างอิงจากโรคเอดที่เป็นไวรัสมีตัวสีขาวขนสีขาวที่ร่วงง่าย
เวลาเข้าไปเจาะเลือดขนก็จะหลุดแล้วเป็นพิษตลอดตัว
โดยใช้ยาเหนือหรือใบยาสูบที่ยังไม่ผ่านการผสมสารนิโคตินมาเผาค่ะ
แล้วก็มีกาบมะพร้าวแห้งแล้วก็นั่งดม
ดมอยู่สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อให้สารสมุนไพรเนี้ยเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ
แล้วก็จะกระจายไปตามตัว แต่บอกไม่ได้ว่าจะช่วยจริงหรือเปล่า
แต่บอกไม่ได้ว่าจะป้องกันเอดหรือว่าไวรัสอื่นได้จริงหรือเปล่า
แต่ตามตำราบอกเอาไว้แบบนี้ ยืนยันว่าจริงๆแล้ว
ท่านทำวิธีนี้คนเดียวมาตลอดยี่สิบปีนะคะ โอ้โห
ท่านยืนยันว่าฆ่าเชื้อไวรัสเพราะว่าพอดมเสร็จแล้วเนี่ยมันโล่งไปหมดเลย
โล่งคอโล่งจมูกหลับสบาย
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเป็นความศรัทธาส่วนตัว
แต่ภาพที่แชร์ออกไปคนก็อดเป็นห่วงท่านไม่ได้นะคะ
เป็นห่วงท่านเจ้าอาวาสและคนที่อยู่ในภาพอะค่ะ
นี่สูดแล้วโล่งเหรอเนี่ย นั่นน่ะสิ
บอกว่าสูดแล้วโล่งจมูกโล่งคอหลับสบาย
ท่านบอกว่าโอ๊ยภาพที่แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ภาพเก่า
มันคือภาพเหตุการณ์ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพัน
ท่านบอกว่าไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้คนมาทำพิธี
หรือเรียกเก็บเงินในการทำพิธี
วันนั้นที่มีหลายคนตามภาพอะก็เป็นเจ้าหน้าที่วัด
เป็นลูกศิษย์ที่มาทำบุญมาสวดมนต์กัน
ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดกำลังระบาดเนี่ย
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่ากลัวจะติดโควิด
เพราะคนหลายพื้นที่มารวมตัวกัน
ก็เลยบอกลูกศิษย์วัดที่ชื่อว่านายนิธินันนินจินดา
ว่าให้ไปจุดเตาอ้างโล่ผสมใบยาเหลือในกุฏิส่วนตัวให้หน่อย

หลังเสร็จพิธีเทศหรือว่าทำวัดเย็น

ลูกศิษย์หลายคนเห็นก็เลยบอกว่า
จะไปสูดดมสมุนไพรฆ่าเชื้อไวรัสเหรอ
ลูกศิษย์ก็เลยขอร่วมด้วย
ในภาพที่เห็นก็เลยมีหลายคนนะคะ

การที่จะให้ลูกศิษย์ไปที่กุฏิเยอะในยามวิการมันก็ไม่เหมาะไม่ควร

เตาอ้างโล่มาวางไว้กลางห้องประชุมของวัด
นี่ค่ะก็เลยภาพที่เห็นมันเหมือนกับห้องประชุมใช่ไหมคะ

ทีนี้ค่ะก็นั่งสูดดมกันไปพร้อมกัน
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ได้บังคับนะ
ไม่ได้สั่งด้วยนะว่าทุกคนจะต้องนั่งอยู่นานแค่ไหน
บางคนก็นั่งสองสามนาทีก็ลุกไป
บางคนก็นั่งสิบถึงสิบห้านาทีก็ลุกไป
คนที่นั่งแป๊บเขาก็รู้สึกทนสูดดมควันลักษณะแบบนี้ไม่ไหว

ท่านยืนยันว่า บอกกับลูกศิษย์แล้วว่านี่คือการฆ่าเชื้อไวรัสธรรมดา

เพราะการรมควันจะกันโควิดสิบเก้าได้หรือเปล่า

และยืนยันว่าในภาพที่เห็นมันก็แค่ครั้งนั้นครั้งเดียว
ไม่โกรธคนที่มาติติง
ถือว่าเป็นการทำบุญให้คนได้ระบายอารมณ์ไปติไปด่าในช่วงโควิด สิบเก้า
ท่านบอกแบบนี้ค่ะ หลวงพ่อก็สั่งให้ลูกศิษย์ ที่คนขับรถบอกว่าเออวันนี้คนมันมา
มากๆอันตรายเหมือนกันเนาะ ไป จุดยาให้หลวงพ่อหน่อย โยมก็บอกว่า หลวงพ่อเราเอาเอายาอะไร ก็เลยบอกว่าเออเป็นตำราหลวงพ่อครูบาอาจารย์บอกไว้นะ ไอเราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสไปโรงพยาบาล อาตมาก็ไม่อยากไปหรอกนะเพราะเราจะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่เราล่ะ

อย่างที่ภาพปรากฏกันออกไปกำลัง เรียกว่า เผาใบยาอยู่
จุดไฟเพื่อเผาใบยาก็มีแค่ยาฉุนเท่านั้นเอง
ยาเหนือเขาคงถ่ายสนุก

คิดอย่างนั้นนะแต่มาไม่ได้ถือโทษหรอก

บอกวันนี้พวกเราโยมก็บอกเอาอย่างนี้พวกโยมทำได้ไหมเนี่ย

เป็นเรื่องไม่ได้เสียหายและเป็นเรื่องภายในไม่ใช่
ไม่ใช่ไปมีการค้าการขายอะไรใคร

เขาไม่มีไม่เคยก็ทำมาเป็นตัวเองยี่สิบปี

เอามาลองใช้ถึงการแพทย์จะสมัยใหม่
ที่จะไป ไปอยู่ในสภาวะปัจจุบันนี้
ส่วนจริงไม่จริงอยากจะรู้ก็ลองไปทำกันนะ
ไปพิสูจน์สิ่งเหล่านี้มันเกิดเฉพาะตน

ทีนี้ค่ะตามภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียล
ในภาพที่รมควันกันเนี่ยนอกจากมีคนนุ่งขาวห่มขาว
แล้วก็มีท่านเจ้าอาวาสแล้ว มีสุนัขด้วย ครับ
มีสุนัขอยู่ในภาพสองตัว
แล้วชาวเน็ตที่เขาเห็นภาพเขาบอกว่าโอ้โห
สุนัขมันจะตายไหมน่ะเนี่ยมันนอนแบบนี้ค่ะ

โอ้โหท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอ๋อสุนัขในภาพน่ะเหรอ

มันก็ไปไหนไปด้วยไง
ท่านอยู่ในนั้นท่านอยู่หัวโต๊ะใช่ไหมคะ
มันก็ไปด้วยมันก็นั่งข้างเห็นไหม

ท่านบอกไม่ได้จะตายแต่คนเห็นแล้วเป็นห่วง
พันลาบาดอร์สีดำเพศผู้อายุหกปีชื่อทองม้วนค่ะ
อีกตัวหนึ่งบางแก้วเพศผู้อายุห้าปีชื่อทองก้อนค่ะ
ท่านบอกว่าก็มันตามท่านตลอดท่านไปไหนมันก็ไปด้วย
มันสูดดมควันด้วยกันเป็นประจำอยู่แล้ว

เขากลัวคนเห็นภาพบอกมันดูง่วงซึมเนาะ
กลัวมันจะตายเนอะแต่ทีนี้ค่ะท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำวิธีนี้และนี้แล้วนะคะไม่ได้สูดดมควันอะไรแล้วนะคะ
คือทางวัดก็ถูกเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเศร้า
สำนักงานพระพุทธศาสนาและหน่วยงานท้องถิ่น
รวมถึงฝ่ายปกครองมาตรวจสอบมาเตือนเรื่องของความไม่เหมาะสม
แล้วก็สั่งห้ามแล้วนะคะตอนนี้มีคำสั่งห้ามเรียบร้อย
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยถามกับคนที่อยู่ในภาพแล้วก็เป็นลูกศิษย์
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าสั่งให้ไปเอายาเหนือมา
แล้วก็จุดเตาอ้างโล่ค่ะชื่อว่าในคม
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่าคือจุดเริ่มต้นเนี่ย
มันเริ่มต้นจากที่ว่าหลวงพ่อท่านมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการหายใจ
เป็นไซนัสเลยเอาใบยาเหนือมาเผาให้ท่านดม
อาการไซนัสกับอาการหายใจติดติดขัดขัดเนี่ยมันหายเลย
ก็เลยทำให้ท่านเป็นประจำใบยาเหนือเนี่ย
สั่งมาจากพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
เพราะเป็นดินสภาพอากาศเย็นก็จะได้ใบยาสูบที่ค่อนข้างดี
เขาบอกแบบนี้นะคะ
มาเออคมเดี๋ยววันนี้ ลมยาให้พ่อหน่อยอะไรเงี้ย เอาได้ได้โยมก็ถามว่าเอาหลวงพ่อมีลมยา
ด้วยเหรอ อ๋ออันนี้อาตมาทำเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะวันนั้นหลวงพ่อเทศถึงสามทุ่มฝ่าก็เลย แล้วก็พอท่านเดินมาเขาบอกให้เรา ดูเรื่องยาให้ท่านหน่อย
มาติดตรงติดเตาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็ไม่ได้ขัดเขาเพราะว่าเราบอกใครอยู่ไม่ได้ต้องออกนะ ทีนี้ญาติโยมตามไป ก็ไม่ได้ขัดเขา
คนที่ทำงานธนาคารก็มีอะไรก็มีแล้วเขาชอบจะมาสวดมนต์ตอนเย็น
แล้วก็วัดไม่ได้เปิดทำ
ไม่เคยนะไม่ไม่เคยเปิดแล้วเรียรายเงินใครหรืออะไรไม่มีครับ
เป็นความบังเอิญวันนั้นที่หลวงพ่อเชิญ แล้วลูกศิษย์ ใช่ใช่ แต่
แต่ภาพที่ถ่ายมันเป็นภาพเก่านะ
ภาพเก่าของปีหกสามนะเพราะว่าเริ่มโควิดมารอบแรก
คุณผู้ชมส่งข้อความมาหลากหลายมาก
มีคุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าสูตรนี้มีจริงสมัยโบราณ
แต่คุณผู้ชมส่วนใหญ่เป็นห่วงนะคะ
คือไม่ได้พูดเรื่องของการเรียกรับเงินอะไรคนที่ไปทำพิธีสูดดมควันนะ
ส่วนใหญ่คือเป็นห่วงสุขภาพทุกท่านที่อยู่ในภาพภาพนี้ค่ะ
สูดดมควันแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากจริง

อันนี้มันอยู่ในห้องแล้วมันโอ้โหควันขโมงไปหมดอย่างนี้

คือทีนี้ค่ะในคมก็คือเมื่อสักครู่นี้นะคะ
สาธิตให้ทีมข่าวของเราดูนะคะ
ของเรา ในคมบอกว่าอามาเดี๋ยวทำให้ดูแต่ใช้พื้นที่โล่งๆนะคะไม่ได้ใช้เป็นห้องประชุมเหมือนในภาพนะคะ ก็เอาเตาอั้งโล่มา มีกาบมะพร้าวแห้งมาผ่าเป็นชิ้นๆแบบนี้ อันนี้นะนี่นะนี่โอ้โห ครับ
มะพร้าว ครับ ก็เป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟ
ทีนี้พอไฟติดก็จะเอาใบยาเหนือมาโปะ ด้าน บนของกาก มะพร้าว จังหวัดแพร่ มีแต่ แม่ฟ้าหล
มีใบยาเหนือค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ครับ
นัทพงศ์บอกว่าผมก็ลองอะให้ผมลองผมก็ลองอะ
ลองสูดดมดูแต่เป็นพื้นที่โล่งนะคะไม่ได้เป็นห้องเป็นพื้นที่ปิดอะไร
คือเขาไม่ได้ใช้ถ่านเขาใช้กาบมะพร้าว กาบมะพร้าวและใบยาเหนือ

มันก็คือควันธรรมดา ใบ ใช่ใบ คือกาว
นี่คงจะหมดแล้วล่ะเพราะว่าเราเผาจนมันเหลือแต่
น้ำตาไหลเลย ทีมข่าวของเราบอกมันแสบตาค่ะพี่

และสำลักควันหลายรอบมากนะคะ

ผมหายใจไม่ออกแล้วครับพี่อุ๋ยผมลุกเลยครับ

ขนาดเป็นพื้นที่โล่งนะคะไม่ใช่ในห้องประชุมนะคะ
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่ทีมข่าวของเราเขาแสบตาจริง

เดี๋ยวคุยกับลูกศิษย์วัดอีกสักคนนึง
นายอุเทนใจหอมชื่นอายุ
ก็อยู่ในภาพภาพนั้นด้วยที่แชร์กันอยู่นะคะ
นายอุเทนยืนยันว่าวันนั้นน่ะไม่มีใครถูกชวน

ใช่ค่ะบอกว่าท่านเจ้าอาวาส

ที่ขอร้องจะไปร่วมพิธีสูดดมควันด้วย

นายอุเทนบอกว่าผมเนี่ยช่วยติดเตา
แล้วผมก็ลองสูดดมดู
มันโล่งจริงมันโล่งจมูกจริง
เหมือนร่างกายได้ขับน้ำมูกขับเสมหะออกมาจากภายใน

หลับง่ายเลยนะคะ คุณพี่เขาบอกว่าถ้าท่านเจ้าอาวาสจะทำอีก ผมก็จะสูดดมอีก เหรอ หลวงพ่อจะไม่ค่อยชวนใคร

ค่าอะไรอย่างเงี้ย กันไว้ ใช่พอดีจังหวะท่านสวดมนต์ทำวัดเสร็จ ขอติดตามเข้าไป
พอดีลูกศิษย์ก็ขอขอเข้าไปด้วย
ทีมข่าวก็ลองไปคุยกับชาวบ้าน

ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่รู้เรื่องกรรมวิธีอะไรแบบนี้หรอก
แต่พอเป็นข่าวออกไปเนี่ยก็เห็นใจท่านเจ้าอาวาสมาก
เพราะว่าท่านเป็นพระผู้ให้จริงนะ
เป็นพระนักพัฒนาคนแถวนี้

ท่านก็ไม่เคยมีข่าวเรื่องเสียหายอะไรเลย
ใช่ค่ะเป็นพระที่ช่วยชาวบ้านค่ะ
มีเหตุการณ์อะไรท่านก็ช่วยเหลือตลอดค่ะ
แล้วมาทำความเจริญรุ่งเรืองให้ชาวบ้านแถวนี้ด้วยค่ะ
อย่างเรื่องโควงโควิดก็จัดหา
จัดหาหมอเหมอมาค่ะมาตรวจมาตรวจที่วัดเลยค่ะ
แปลว่าทำเพื่อชาวบ้านอย่างแท้จริง แก ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีนิสัยหลอกอะไรยังไงตาม ไม่ไม่ค่ะไม่หลอกค่ะ อ่า
สูตรโบราณไม่โบราณเนี่ยถามผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้ดีกว่า ค่ะ
เราถามไปยังพลเรือเอกชันชัยเจริญสุวรรณนะครับท่านนายกสภาการแพทย์แผนไทย
ท่านบอกว่าวิธีรมควันเป็นหนึ่งในแปดวิธีของแพทย์แผนไทย
ส่วนจะเป็นอันตรายหรือไม่มันขึ้นอยู่กับว่าใช้สมุนไพรชนิดไหน
ส่วนใหญ่จะใช้สมุนไพรที่มีประโยชน์หรือว่าเป็นตำรับยานะฮะ
ซึ่งใบยาสูบเนี่ยมีคุณประโยชน์เรื่องลมทำให้จิตใจสงบ
แต่มีโทษมากกว่าเพราะมีสารนิโคติน ที่อาจส่งผลต่อร่างกายด้วย
ดังนั้นในทางการแพทย์แผนไทย ไม่ขอแนะนำให้ใช้นะฮะ
นิโคตินหรือควันจากบุหรี่มันเป็นสารอัลคาลอยด์นิโคติน
ซึ่งมันมีโทษมันทำให้เยื่อบุโพรงจมูกอักเสบได้ นะครับ
แล้วมันจะทำให้ความดันต่ำได้ แต่ว่าสรรพคุณของมันจริงๆเนี่ยนะ
คือเขาบอกว่ามันทำให้ระงับ ถูกไหมระงับเขาเรียกว่าระงับอารมณ์
ก็หมายความว่าทำให้จิตใจสงบนะแล้วมันทำให้นอนหลับ
เพราะมันมีสารที่ทำให้สงบนะ แล้วมันทำให้ผอม
ก็เพราะว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่ทำให้เบื่ออาหาร
แต่ในภาพรวมเนี่ยมันมีโทษมากกว่าคุณ
เพราะที่ชัดเจนก็คือทำให้เยื่อโพรงจมูกอักเสบ

นั้นมันจะเป็นบทของมะเร็งปอด

คุณใช้สมุนไพรตัวอื่นที่มีประโยชน์ตั้งเยอะแยะ
ขิงข่ากระแสมะกรูดมะนาวคุณเผาไฟก็ได้
หัวหอมก็ได้ หอมแดงเนี่ยสูตรโดยตรงเลย
ขณะที่นักวิชาการด้านพระพุทธศาสนานะครับ
นายจตุรงจงอาสาแสดงความเห็นเรื่องนี้นะครับ
เรื่องวิธีสูดดมควันจากใบยาเหนือเนี่ย
บอกว่าเรื่องนี้เป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ

ที่บอกว่าเป็นศาสตร์ของหลวงพ่อฤษีลิงดำวัดท่าสุงเนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีการสอนแบบนี้นะครับ ไฟจุดควันนะครับ แล้วก็ลมควันตัวเองในที่ปิดนะฮะอันตรายนะครับอาจถึงแก่ชีวิตได้นะครับหลวงพ่อไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับ